อีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นที่วิพักษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเหมือนกันนะคะ
หนุ่มคนนึงเขามาโพสต์คลิปบอกว่าตำรวจเนี่ยอยู่ดีมาจับเขาทำไม
เขานอนจอดรถอยู่มาหาว่าเขาเมาแล้วขับ

เหตุการณ์ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นชายสวมใส่ชุดสีฟ้าคนหนึ่ง
ถูกตำรวจจับใส่กุญแจมืออ้างว่านอนจอดรถอยู่ดีนะคะ
แต่ว่าโดนตำรวจจับใส่กุญแจมือข้อหาเมาแล้วขับ
ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าชายคนนี้พูดกับตำรวจทำนองว่า

กฎหมายออกมาเพื่ออะไรเมาห้ามขับใช่หรือไม่
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ชายคนนี้เป่าวัดระดับแอลกอฮอล์ถึง สาม ครั้งนะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
ขอถามหน่อยครับกฎหมายไทยมีด้วยหรือ
จอดรถนอนโดนจับจะออกมาทำไม
เห็นคนจอดรถนอนแล้วไปจับใส่กุญแจมือ
บังคับให้เป่าแอลกอฮอล์แล้วตั้งข้อหาเมาแล้วขับ

ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยที่ตำรวจจับคนที่จอดรถนอนข้างถนน
เรื่องนี้ตามกันต่อไปถามฝากฝั่งคุณตำรวจบ้างนะคะ
พันธุ์ตำรวจโททัชชัยทิพเนธนะคะ
รองผู้กำกับจรจรสนท่าข้าม
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ชายที่โดนจับในคลิปเป็นคนขับรถแท็กซี่
จอดรถนอนบริเวณจุดห้ามจอดที่มีเส้นขาวแดง
แล้วก็กิดขวางการจราจรที่หน้าห้างบิ๊กซีพระรามสองฝั่งขาเข้าค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ที่กำลังกวดขันอยู่เนี่ยก็เลยเข้าไปพูดคุยนะคะ
แต่ปรากฏว่าชายคนนี้กลับมีท่าทางโวยวาย
แล้วก็ทำท่าจะชกต่อยเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุที่จะต้องเรียกกำลังเสริม
แล้วก็ใส่กุญแจมือก่อนจะเชิญให้มาเป่าวัดระดับแอลกอฮอล์ที่โรงพัก
แล้วก็พบว่ามีระดับแอลกอฮอล์สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ส่งฟ้องศาลต่อไป
โดยที่ชายคนนี้ก็ได้ยอมรับสารภาพต่อสารทั้งหมดค่ะ

แล้วก็พักใช้ใบอนุญาตขับขี่หกเดือนในข้อหาเมาแล้วขับ
ส่วนประเด็นที่มีการนำคลิปมาลงโซเชียล
คาดว่าอาจจะไม่พอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งความกลับ
ในข้อหามินประมาทและดูหมินเจ้าพนักงานด้วยค่ะ
สรุปไปจับเพราะว่าเขาจอดตรงขาวแดงไงตอนแรก
แล้วก็โวยวายเสร็จก็เลยต้องใช้กำลังเอากุญแจมือไปค่ะ